สวัสดีครับกีฬาช่วงเช้าวันนี้ครับก็พูดถึงความพร้อมของทีมชาติไทยกันต่อที่จะไปลุยศึกชัยนาครับที่ประเทศจีน
เมื่อวานครับมีการเรียกมารายงานตัวแล้วก็ฝึกซ้อมกันครั้งเดียวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวในวันนี้ก็จะเดินทางไปที่ประเทศจีนแล้วในการเตรียมตัวแข่งขันเกมแรกพบกับจีนเจ้าภาพในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ครับ
การซ้อมช่วงเย็นเมื่อวานนะครับทีมไทยซ้อมที่สนามบุญญาจินดาครับ
นักเตะที่มารายงานตัวก็ยังขาดชนาธิปสรงกระสินธ์ ธิติพันธ์พ่วงจันทร์แล้วก็ธีรทรบุญมาทันที่เล่นอยู่ในเจลีกของญี่ปุ่นจะตามมาสมทบในวันนี้ก่อนเดินทางไปจีนในช่วงเย็นครับ
ธีรทรบุญมาทันมาเป็นกัปตันทีมแทนครับเนื่องจากว่าอุ้มก็มีความเป็นผู้นำ
ก็ถือว่าเป็นการกลับมาสวมปลอกแขนกัปตันทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับในรอบเกือบสองปี
ส่วนรองกัปตันเนี่ยจะเป็นชนะทิพย์สงกระสินแล้วก็ศิวรักษ์เทศสูงเนินครับ
ที่จะเรียนรู้แล้วก็เก็บประสบการณ์แล้วก็แท็กติกของจีนที่จะใช้กับไทยนั้นคงจะเปลี่ยนจากยุคของลิปปี้พอสมควร
ก็หวังว่าทีมไทยนั้นจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนี้ให้ได้มากที่สุดครับ
ซึ่งอย่างทูเนี่ยศูนย์หน้าเราไม่มีแต่น้องเขาก็ลงโชว์ฟอร์มให้ทางสุพรรณบุรีตลอด
ในในแมทที่ผ่านมาเราก็คิดว่าไปตรงนี้ต้องการให้เขาได้ประสบการณ์จากการแข่งขัน
น้องหลายคนที่เราเรียกมาที่เขา หายจากทีมชาติไปนาน
บางคนติดครั้งแรกเนี่ยผมมองว่าความกระหายความต้องการที่จะพัฒนาตัวเอง
เพื่อให้ตัวเขาเองมีอนาคตในทีมชาติเนี่ยจะจะทำให้ผลงานออกมาดีครับผม
อาจจะเสียดายแน่นะครับเพราะว่าหลุยโซเรสดาวยิงจากบาเซโลนาครับ
ต่อหนึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ต้องพัก สิบถึงสิบห้า วันนะครับโซเรส
ทำให้ต้องถอนตัวจากทีมชาติอุรุกวัยในศึกสี่เศร้าชัยนาคครับ
แต่ว่าอุรุกวัยนั้นยังไม่เรียกใครเข้ามาเสริมแทนที่ของโซเรส
โดยคาดว่าจะใช้ผู้เล่น ยี่สิบสอง คนที่เหลืออยู่ในการแข่งขันที่จีน
ซึ่งเกมแรกจะพบกับอุสเบกิสถานในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมครับ
วันนี้ทีมไทยนั้นออกเดินทางนะครับไปจีนในเวลาบ่ายโมงครับ
ซึ่งชัยหน้าครับจะแข่งขันเกมแรกครับ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมทีมไทยเจอกับจีน
เน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งก็จะเริ่มเข้าสัญญาณแต่เวลาหกโมงเย็น
แล้วก็ผลนะครับจาก วันแรกนะครับ
ถ้าเกิดว่าไทยชนะจีนจะเล่นรอบชิงครับ
วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้า นาที
ทีแต่ถ้าเกิดว่าแพ้จีนจะเล่นนัดชิงที่สามครับ
ในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาที